มะพร้าวยิ่งหาวยิ่งมัน ถ้าไม่มันก็ไม่ใช่มะพร้าวหาว ผู้หญิงที่ค่อนไว้สาวสามสิบ โอ้ดูสิเนี่ยเหลือเยอะขนาดนี้จะยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย
โอ้ฝนฝนก็ มากัน เยอะแยะเนี่ย ผลอะไรครับ มะพร้าวเหลือเต็มเลยครับ เห็นเขาบอก ครับ
รัฐมงรัฐบาลจะให้ไปลงทะมงทะเบียนช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวยังไงนะครับ

เรื่องของการควบคุมราคาคือเป็นข้อเสนออยู่
เพราะว่าตอนนี้กรมการค้าภายในก็ชงในส่วนของคอรมอ
ในการที่จะให้มะพร้าวกลายเป็นสินค้าควบคุม
ควบคุมหมายถึงว่าควบคุมการขนย้ายการขนส่ง
เพื่อไม่ให้เกิดการลักลอบขนส่งและทำให้ราคามะพร้าวในบ้านเราตกต่ำ

เพราะว่าเขาเสนอไปในการประชุมคณะกรรมการพืชน้ำมันและก็น้ำมันพืช
ที่มีรองนายกสมคิตเป็นประธานการประชุมเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม

เพราะช่วงนี้หลังจากนี้ไม่ต้นไปชาวใต้นะฮะ
ฝนคงต้องเตรียมรับมือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ส่วนคลื่นก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทิศทาง
ก่อนหน้านี้เป็นคลื่นฝั่งอันดามันที่รุนแรงนะครับเป็นช่วงฤดูมรสุมหลังจากนี้ช่วงฤดูมรสุมก็จะเปลี่ยนเป็นฝั่งอ่าวไทย นะครับคุณมุตุก็เมื่อวานนี้มีการบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ครับ
คนก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่ประกาศวันที่ยี่สิบเจ็ดเลย
หรือว่าทำไมไม่ประกาศวันนี้เข้าสู่ฤดูหนาวเลย
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสลมเนี่ยยังยังเขาเรียกว่าอะไร
ความหนาวเย็นเนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงขากลับของของอากาศเย็น ไม่นิ่ง
อาจจะสังเกตไหมฝนที่ตกมาในระยะนี้จะเป็นฝนตกที่แบบว่าไม่ได้ฟ้าร้องฟ้าผ่า
ฝนตกปล่อยอันนี้เป็นสัญญาณว่าอากาศหนาวเย็นเป็นอยู่ในช่วงขากลับจากรอบที่แล้ว
ขามาอีกทีหนึ่งนะครับจะมาหลังวันที่ ยี่สิบหก ก็คือ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองมาถึงไทยนี่แหละครับ
แล้วมารอบนี้เนี่ยให้จับตาเลยนะครับช่วงสิ้นเดือนนี้เนี่ยกรุงเทพมีโอกาสต่ำสุดเนี่ย
อาจจะแตะประมาณ ยี่สิบ องศา บางจุด อาจจะต่ำกว่าสิบเก้า องศา บางพื้นที่ที่อยู่ติดกับลาวบนบนเนี่ย ยี่สิบ องศา
อาจจะประมาณ สิบห้าสิบหก องศาพื้นราบนะ นี่คือสิ่งที่เราจะได้เจอกันสิ้นเดือนนี้
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ได้ติดตามข่าวกันนะครับ
กรมตุประกาศให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เราก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
ทั้งนี้เนี่ยนะครับก็ดูจากปัจจัยตัวสำคัญก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับตอนนี้อยู่ในช่วง
อ่อนกำลังถอยร่นกลับไปนะครับความชื้นที่เข้ามาก็มาปะทะกับความเย็นที่อยู่บางๆบริเวณทางตอนบนประเทศไทยก็ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ แต่ว่าหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะค่อยถูกดูดกลืนหายไปนะครับจากอากาศเย็นที่จะค่อยๆแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่อง สองสาม ระลอกติดต่อกัน
ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างที่บอกเลยครับว่าถ้าหากภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศหนาวเย็นมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนก็จะมีปริมาณมากขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะตอนนี้นะครับมีหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ
ก็มีการดูดเอากลุ่มฝนดูดเอาความชื้นที่อยู่ในบริเวณพื้นทวีปเข้ามาสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนี้
เคลื่อนตัวข้ามจากบริเวณอ่าวไทยไปยังบริเวณทะเลฝั่งอันดามันนะครับดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนอาจจะเยอะหน่อยในระยะนี้
คลื่นลมโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยก็จะแรงเป็นพิเศษนะครับสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร โดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าคะนอง
ดังนั้นฝั่งอ่าวไทยใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับก็พบว่าส่วนใหญ่มีฝนกระจายตัวปกคลุมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้เลยนะครับ
มีหลายจุดหลายจังหวัดเช่นเดียวกันก็คือในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องศรตากเชียงใหม่เชียงรายพะเยา
กรุงเทพนะครับสมุทรปราการสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ
พื้นที่พวกนี้มีฝนตกอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับกระแสลมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง

แต่ถ้าหากเราไปดูช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า
กระแสลมจากที่ตะวันออกเฉียงเหนือก็คือกระแสลมที่หอบเอาอากาศเย็นมา
จะแรงเป็นพิเศษนะครับก็จะพัดปกคลุมแบบนี้เลยนะครับก็
สังเกตว่ามีการพุ่งตรงมายังบริเวณกลางประเทศก็คือประเทศไทยนะครับ
แล้วก็มีลักษณะของอากาศเย็นคุณผู้ชมดูสีแดงนี่ดีนะครับ
นี่คือมีกำลังแรงมากนะครับ
สีน้ำเงินคือมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ
ถ้าหากมีการเคลื่อนที่มาปกคลุมเนี่ยนะครับก็จะทำให้จุดดังกล่าว

ถ้าเกิดสีน้ำเงินเนี่ยปกคลุมบริเวณไหนอากาศจะต่ำกว่า สิบห้า องศานะครับ

จะสังเกตว่าหลังจากวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะครับ
ก้อนแดงเนี่ยนะครับมันจะค่อยเขยิบมาติดฝั่งตะวันออกของจีน
แล้วก็สีฟ้าจะมีแนวโน้มแผลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังวันที่ยี่สิบหกอากาศจะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
และจะสังเกตว่ามีเป็นยวงเลยนะครับ
มาเป็นระยะระยะ
ก็จะทำให้ความหนาวเย็นเนี่ยนะครับ
มีการเติมเต็มมาอย่างต่อเนื่อง
อากาศก็จะมีความเย็นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับ

ในช่วงนี้เป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนัก

ชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูล
พื้นที่เหล่านี้นอกจากจะต้องระวังเรื่องของฝนแล้วคลื่น

นี่คือสิ่งที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนกัน ค่ะ
เช็คว่าสิ้นเดือนนี้อุณหภูมิในพื้นที่ของเราเท่าไหร่
นะครับทีนี้ยังไงเกษตรกร